มาดูที่เรื่องของคนที่ชอบเรื่องของตัวเลขกันหน่อย
คุณผู้ชมต้องย้ำแบบนี้ว่าใช้วิจารณญาณกันหน่อย

ไม่ได้สิมันจะบอกว่ามีหนุ่มคนนึง

คุณผู้ชมถูกหวยไปสามล้านบาท

แน่นอนพอข่าวออกไปคนรู้ก็ต้องไปกันอีกใช่ไหม

นี่แหละบรรยากาศบริเวณลานทำพิธีบวงสวงเกาะคำชโนธ
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งพญานาคาราช

อันนั้นเทียนอันนั้นน้ำตาเทียน

ตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะ
นี่คือคนเข้าไปคือต้องบอกว่าคนไปเยอะมาก

ประชาชนหลายกลุ่มหลายคณะเอาไปทำพิธีกัน
เป็นการบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
โดยเฉพาะคณะของผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมความงามจากระยอง

ขอพรให้กิจการเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาบเงินทองต่างมากมาย
ก็ปรากฏว่าเขาสมหวังดังคำที่ขอ
แล้วได้รางวัลไปถูกหวยไปสามล้านบาท
แล้วสมปรัฐนาก็เลยไปทำพิธีบวงสวงพร้อมกับรำเป็นการลำแก้บนด้วย

ผู้เชี่ยวชาญคนนี้นะฮะที่เข้าไปเนี่ย
ยังมองเห็นก้อนเมฆบนท้องฟ้าเป็นรูปคล้ายกับพญานาคาราชด้วย

คือเขาเป็นคุณหมอด้านความงามหรืออะไรอย่างนั้นแหละ

เขาก็เห็นน้ำตาเทียนหยดลงไปดูคล้ายกับตัวเลขมากมาย
เอาก็แล้วแต่คนจะมองอย่างที่คุณบอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย
ไม่แน่ใจมันขดเกินไปเดาไม่ถูก
อีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน
หมู่ที่เก้าแล้วก็หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลวังโป่ง
เขาร่วมกันนะคะในพิธีอันเชิญเจ้าแม่ตะเคียน
หลังจากที่มีชาวบ้านในหมู่บ้านพบต้นตะเคียนยักษ์จมอยู่ในคลองวังโป่ง
หลังจากนั้นก็เอารถแบ็คโฮลขึ้นมาขุดนะคะ
ความยาวพอเอาขุดขึ้นมาแล้วนะคะความยาวสามสิบเมตรเนี่ย
เส้นผ่านศูนย์กลางห้าเมตรน้ำหนักยี่สิบตัน
คูณคำว่ายี่สิบตัน หนึ่งตันหนึ่งพันกิโลกรัม ยี่สิบตัน โอ้โห มันหนักค่ะ สองหมื่น
แล้วก็เอาไปวางไว้ที่วัดไร่ฝ่ายน้อยโดยมีชาวบ้านเชื่อกันว่าต้นตะเคียนต้นนี้อายุน่าจะมากกว่า หนึ่งพัน ปีแล้วนะ

จากไปเอาขึ้นมาแล้วเขาบอกเอาร่างทรงไปด้วยไงพิธีแบบนี้ต้องมีร่างทรงนะ
ร่างทรงที่ร่วมพิธีอันเชิญเจ้าแม่ตะเคียนบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนชื่อว่าเจ้าแม่สร้อยมีนะคะ
ซึ่งหลังจากเอาต้นตะเคียนขึ้นมาแล้วชาวบ้านก็ช่วยกันทำความสะอาด

ล้างแบบนี้ล้างเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วปกติเด็กอาบน้ำเสร็จแล้วต้องทำอะไรคะ

ปะแป้ง ประแป้ง แล้วก็พรมน้ำอบน้ำหอมก่อนจุดธูปขอโชคลาภตามความเชื่อค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งจุดที่นี่เลยที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือวัดกาสายธรรมิการามตำบลทางพระอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ก็คือวันหวยออกนะคะบริเวณโคกวัดกาศัยซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าจุดนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ
เป็นพื้นที่บริเวณที่เคยเป็นเมืองลับแล
มีวังพญานาคอยู่ใต้ดินเพื่อเฝ้าทรัพย์สมบัติด้วย
โดยมีการตั้งสารไม้ทรงไทยพร้อมกับอัญเชิญพระพุทธรูปขนาดใหญ่สามองค์
มาไว้ที่บริเวณศาลแห่งนี้เพื่อเป็นการหนึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน
เพื่อเป็นการขอโชคลาภขอพรนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีชาวบ้านเนี่ยก็มาไหว้ขอพร
รวมทั้งมีการบนบานสารกล่าวด้วยนะบอกว่าขอให้สมปรารถนา
แล้วก็มีการแก้บนเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยนะคะมีการรำแล้วก็มีการนำของมาถวายด้วย
ปิดท้ายกันที่อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุมรินนะฮะชาวบ้านต่างทยอยไป
ไหว้บูชาหายดินขนาดใหญ่นี่เป็นหายสีขาวแบบนี้สูงสักประมาณเจ็ดสิบเซน
เขาบอกว่ามีรูปมังกรสามตัวอยู่บนหายด้วยนูนขึ้นมาแบบนี้
โดยหายดินใบนี้เป็นของนายโอภาษแล้วก็นางวาสนาจันแดงครับ
ถูกขุดพบในบริเวณทุ่งนาของเขาเองเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
สวยมากเลยนะ ยังสภาพแบบโอ้โหเอี่ยมทีเดียวนะครับ สวยดี
โดยนายโอภาษบอกว่าเขาว่าจ้างรถแบ็คโฮลไปปรับพื้นที่นา
เตรียมจะปลูกคงปลูกข้าวกันไปเป็นข้าวนาปี
แล้วก็พอไปขุดไปพบหายใบนี้ถูกฝังดินอยู่ลึกลงไปสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ซึ่งเมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็ต่างพากันไปดูแล้วฮะแล้วก็เนี่ยตามธรรมเนียมไทยกราบไหว้บูชาเหมือนเดิม
โดยก็เชื่อว่ามันต้องเป็นของที่เป็นมงคลเป็นความสุริมงคลเป็นโชคลาภกัน
ก็มองกันไปดูลงดูเลขกันไปว่าจะเป็นยังไง
แต่ถ้าดูจากสภาพแบบนี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะคะสมบูรณ์มากเลยนะ
เพราะอยู่แบบเป็นทรงแบบนี้เลยเพราะปกติเวลาขุดไปเจอวัตถุโบราณแบบนี้จะ
จะแตกแล้วนะเป็นชิ้นแล้วนะ แล้วลายมังกรเขายังนูนสมบูรณ์กริบเลยนะยังเห็นเป็นมังกร
แบบครบถ้วนดี ไม่เห็น แล้วเมื่อสักครู่เห็นเลขไหม ไม่เห็น เห็นแต่มังกรคุณ เหรอ อุ้ยน้ำมันต้องเจ็ด ไหมันต้องห้าหรือเปล่าหรือยังไง เดี๋ยวมีคนโทรหาคุณคนเดียวนะคะ